เรายังตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีนักเต้นระดับรองแชมป์ระดับโลกอะ
ที่เขากลับบ้านที่จังหวัดบุรีรำแล้วก็สุดท้ายไปไปมีเรื่องไปโดนกลุ่มวัยรุ่นรุม
ทำร้ายอยู่ในผับนะคะจนตอนนี้เนี่ยเขามีอาการมีเลือดข้างมีก้อนเลือดในสมอง
จะต้องผ่าตัดล่าสุดคือจริงเนี่ยจับได้แล้วสี่คนนะคะที่เขามามอบตัว
มอบตัวก็ว่ายุ่งแล้วนะคะปรากฏว่าสองในสี่เนี่ยตอนหลบหนีไปกบดานอยู่ที่ชลบุรี
ในพื้นที่แพร่ระบาดโควิดสิบเก้าอีกอ่าวันนี้ตำรวจบอกเลิกเลิกเลย
ไม่ต้องทำผงทำแผนแล้วยกเลิกก่อนแล้วขอพ่นยาที่โรงพักด้วย
เออแล้วมันไปทำแผนไม่ได้นะแล้วถ้า คนมารุม ดูล่ะ ไม่ ได้
ต้องกักตัวต้องดูก่อนเลยว่าเอาไปกักตัวมาแล้วโดนอะไรหรือเปล่า
อันนี้คือภาพกล้องวงจรปิดณวันที่เกิดเหตุนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้นายนพรัตน์บุญรัตน์หรือนายแบงค์วัย ยี่สิบสาม ปี
นักเต้นดีกรีแชมป์ระดับโลกจากการประกวดเต้นที่ประเทศเยอรมนี
ได้รับบาดเจ็บสาหัสตั้งแต่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นสี่คนที่รุมทำร้ายเขานะคะประกอบไปด้วย
นายวิกรมกงประโคนอายุ ยี่สิบสอง ปี นายวรพลกงประโคนอายุ ยี่สิบสาม ปี
นายอนุชาทองโปรดอายุ ยี่สิบ ปี แล้วก็นายสนธยากงทองอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ
สี่คนนี้ค่ะคือก็ตอนแรกตั้งใจว่าจะทำแผนกันวันนี้
ตำรวจสพลหารทรายอำเภอละหารทรายบอกว่า
เดี๋ยววันนี้จะทำแผนสี่คนนี้แหละจากเหตุการณ์ที่รุมทำร้ายสืบไปสืบมาอ้าว
สองในสี่ตอนที่หลบหนีซ่อนตัวเนี่ยไปอยู่กับพ่อแม่ที่ทำงานอยู่ที่อำเภอบ่อวิน
จังหวัดชนบุรีแล้วตรงนั้นเป็นพื้นที่เสี่ยงการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้า
ตำรวจบอกงั้นพักพักเรื่องทำแผนไว้ก่อน แต่เรื่องสอบปากคำยังคงต้องสอบนะคะ จ้ะ
สวมหน้ากากอนามัยสอบปากคำกันไปสี่คนยอมรับนะคะรับสารภาพว่า
เขาร่วมกันก่อเหตุทำร้ายร่างกายนายแบงค์จริงๆวันเกิดเหตุเขาบอกว่าเป็นวันเกิด
วันเกิดของนายวิกรมก็ชวนกันไปดื่มกินแล้วก็เป่าเค้กวันเกิดที่ร้านอาหาร
ทีนี้ก็เลยถามว่าไปทำร้ายเขาทำไมเอาถามตรงเลยไปทำร้ายเขาทำไม
นี่คือคลิปของวัยรุ่นทั้งสี่คนที่เขาไปปาร์ตี้วันเกิดกัน
แล้วคุณไปทำร้ายอะไรเขา คำตอบคือ นายวิกรมเจ้าของงานวันเกิดอะ นั่นสิ
เห็นนายนพรัชชูแขนขึ้นมาแล้วทำเป็นเครื่องหมายกากบาท เขาบอกว่าทำแบบนี้เหมือนดูถูกเขา
ทำนองเหมือนกับไม่ผ่านเขาก็เลยไม่พอใจสบโอกาสปุ๊บตีเขาปั๊บเลยค่ะอืม
ฉันก็ก็งงกับเหตุผลของเขาอยู่เหมือนกันเชื่อว่าหลายคนก็ไม่แน่ใจในเหตุผลที่เขากล่าวอ้างมานะคะ
แล้วเพื่อนในโต๊ะก็แหมเห็นเพื่อนเปิดก็เปิดตามเพื่อนรุมซ้ำกันจนเนี่ย
ตอนนี้เขามีก้อนเลือดในสมองนะคะอาการยังไม่ดีขึ้นเลยแล้วก็อาจจะต้องผ่าตัดด้วย
ก็ไม่รู้ว่ามีเงินไปชดใช้ มีเวลาพอที่จะเข้าคุกไปรับโทษหรือเปล่า
ตำรวจบอกยังไม่ปักใจเชื่อเพราะจากข้อมูลที่ได้รับเนี่ยจากฝั่งผู้เสียหายเนี่ย
ได้ไหมก่อนหน้านี้เราก็เคยถามเพื่อนของในแบงค์ที่ไปด้วยกันเขาก็บอกว่า
ก็กลุ่มคนก่อเหตุมาขอดื่มเหล้าเขาก็เขาก็ชงเหล้าให้ด้วยนะในแบงค์อะแล้วก็ถามว่า ใช่ใช่
พวกพี่เป็นคนที่ไหน ก็ถามไงก็เป็นคนที่ไหน
แล้วฝั่งนี้ก็ตอบมาบอกอยากรู้เหรอว่าเป็นคนที่ไหนแล้วก็ตีเขาเลย
ตำรวจบอกว่าเท่าที่ดูเนี่ยในแบงค์ไม่ได้มีนิสัยจะไปหาเรื่องใครเดี๋ยวต้องมีการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
ก็จะสืบประวัติอาชญากรรมของผู้ต้องหาทั้งหมดด้วยแต่ตำรวจบอกแบบนี้นะคะ เราจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายแน่นอน คือถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ต้องหาแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยเหมือนกันเบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาไว้ก่อนเลยนะคะร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บอันตรายสาหัส ค่ะ
เบื้องต้นคัดค้านการประกันตัวชั้นสอบสวนด้วยเพราะกลัวว่าจะหลบหนีแล้วก็ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานค่ะ
เดี๋ยวจะทำเรื่องส่งฝากขังศาลจังหวัดนารองช่วงบ่ายนะคะ
แล้วพอสอบปากคำเสร็จก็อย่างที่บอกค่ะ
ยกเลิกการทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลละหารทราย
ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตามจุดต่างในโรงพักด้วย
ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ